เช้านี่คือเอามีดคุณผู้ชมมารำเหมือนรำกระบี่กระบองนะตกดึกครับเอาปืนแก๊ปเด็กเล่นมายิง
ชาวบ้านก็ตกใจนอนกันไม่ได้แจ้งตำรวจตำรวจจะมาจับเอ๊ะแบบนี้จะโดนขัดขืนหรือเปล่าเนี่ยไอ้คนเมายาคนนี้
ไม่หือไม่อือนะ ไม่มีขัดขืนไม่ฝืนใจไม่อะไรเลย เดินมอบตัวมอบตัวกับตำรวจแต่โดยดีครับเออ เออ ค่ะ
นี่คือนายสมคิดอายุ สี่สิบหก ปี เป็นชายที่เสพยาแล้วก็หลอนยาที่ชาวบ้านบอกนะเดินมาให้ ตำรวจจับกุมเลย ค่ะ
ตอนเวลาสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับเย็นๆหน่อยในชุมชนแถวๆวัดวังกระโจมตำบลท่าช้างจังหวัดนครนายก
ชาวบ้านเนี่ยโทรแจ้งตำรวจก่อนบอกว่าตำรวจตำรวจไอ้สมคิดเนี่ยมันหลอนยาอีกแล้ว
ตอนกลางวันเนี่ยเอาผ้ามาโพกหัวแล้วก็ถือมีดดาบมารำ
คล้ายกับรำกระบี่กระบองอยู่กลางถนนเลยนะ
นี่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังพอตกดึกชาวบ้านไม่เป็นอันนอนเพราะอะไร
ก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนยิงแบบรวมหมดแม็กซ์
ชาวบ้านทั้งหนวกหูด้วยบางคนตกใจกลัวด้วย
ไม่รู้ว่าไอ้ที่ยิงปืนจริงหรือเปล่า
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกสมคิดเนี่ยนะเป็นแบบนี้มันเป็นอาทิตย์แล้ว
ก่อเหตุแบบนี้ ในวันเกิดเหตุสมคิดก็ออกมารำมีดตามปกติ
เออตามปกตินะ รับมีดเนี่ย ใช่ปกติก็ทำแบบนี้ อ๋อเหรอ ปกติก็ทำแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มครับไปดูในบ้านสมคิดหน่อยมีอะไรบ้าง
พอไปตรวจค้นดูคุณผู้ชมฮะเจอพวกอาวุธนะฮะ
เป็นมีดยาวสองเล่มอันนี้ตอนคุมตัวไว้นี่มีดยาวโอ้โห
มีปืนแก๊ปเด็กเล่นด้วยทางซ้ายนี่มีไม้คมแฝกด้วยนะสองอัน
ก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานครับ คุยกับสมคิดสมคิดให้การเบื้องต้นก็คือวกไปวนมาแหละ
อ้างว่ามีคนจะมายิงเขา ถามไปถามมาอ้างว่ามีคนจะเอามีดมาแทงตอน กลางคืนอา อ้าว

ขี่รถไปครับ ใครใครครับมาล่ายิง ไม่รู้ครับเรื่องอะไรเขาบอกผมมีสายตำรวจมั่ง
หมาสำรวจมาอะไรมั้ย รู้รู้หน้าเขาไหม ไม่รู้ครับเขามากลางคืนอะพี่ เขามากลางคืน ครับผม ผมวิ่งไปพี่มันแทงหน้าขึ้นไปครับ มันแทงข้างล่าง

ไม่รู้นะว่าเป็นคดีอะไรตำรวจไม่ได้บอกไว้เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะตรวจหาสารเสพติดในร่าง
กายสมคิดด้วยครับและจะพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไปฮะ ค่ะ